ขับรถเก๋งอยู่ดีบนท้องถนน
มีค้อนกระเด็นมาปั้งกระจกหน้ารถ

อุ้ย

กระเด็นมาที่กระจกหน้ารถแบบนี้
โอ้โหมันมาได้ยังไง

ดีไม่หักหลบแล้วเกิดอุบัติเหตุนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเจ็ดเมษายนนะคะบนสะพานข้ามคลองชวดผักชี
ถนนสายสามศูนย์สี่นี่ลอยมาแบบนี้
ขับรถมุ่งหน้าพนมสารคามที่อำเภอบังคลัสจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ทีมข่าวของ เราก็เลยไปคุยกับเจ้าของรถนะคะนายเอกรัฐธัญเจริญ ไม่ไม่
เล่าให้ฟังว่าขับรถตามรถฟอร์จูเนอร์คันด้านหน้า
สักพักนึงค้อนมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนด้ามมันหักด้วยนะคะ
ลอยมากระแทกกระจกหน้ารถนี่เกือบทะลุเนาะ ครับ

มั่นใจว่าค้อนลอยมาจากถนนฝั่งตรงกันข้ามจากรถที่วิ่งสวนมา
เพราะรถฟอร์จูเนอร์คันที่อยู่ด้านหน้าเขาก็เห็นค้อนลอยมาเหมือนกัน
และรถฟอร์จูเนอร์ถูกค้อนกระแทกหลังคา

หนึ่งทีหนึ่งกระเด้งก่อนหนึ่งเด้งก่อน ครับ
กระแทกหลังคารถฟอร์จูเนอร์แล้วก็มาโดนรถของผู้เสียหายคันนี้ค่ะ
เลยอยากจะฝากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ
คือเวลาเจออะไรแบบนี้บางทีรีบหักหลบแบบกระทันหัน
มันกลายเป็นยิ่งเกิดอุบัติเหตุนะคะ
มาจากไหนคงต้องไปตรวจสอบแล้วนะฮะเหตุการณ์